ดิฉันก็ชอบไปดูเห็นอะไรที่มันน่าสนใจก็ไปดูไปส่องแหละ
แล้วช่วงนี้กระแสของต้นไม้เขามาแรง
ก็มีหลายคนที่ช่วงนี้มาปลูกต้นไม้เป็นทั้งอาชีพเสริมทั้งอาชีพหลักแหละคุณผู้ชม
ส่องไปส่องมาไปเจอต้นไม้ต้นนี้น่าดูน่าดูก็เลยจะพาพวกคุณพวกคุณและคุณผู้ชมไปส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
นี่คุณดูเห็นแล้วเนี่ย เอฟต้นไหนดี
คุณสาบานกับผมก่อนนะน้อง ว่าคุณเข้าไปดูเนี่ยไปดูกับต้นไม้จริงอย่างที่ใจคุณบอกอย่างที่ปากคุณพูด ว่า
สาบานก็ตายเปล่าสิ ผม ก็ว่า เออ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเป็นอย่างนี้เลยนะแล้วก็สไลด์มาที่ จะ สาบาน ทำไม

ความชอบส่วนบุคคลแล้วก็หลายๆคนเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่อะต้องยอมรับเด็กรุ่นใหม่แบบนี้ค่ะเขาก็สนใจในเรื่องของต้นไม้การปลูกต้นไม้ก็มาเพาะพันธุ์ต้นไม้ขายกันเยอะก็เลยอยากจะอุดหนุน ก็ว่ากันไปถ้าใครอยากรู้อยากอุดหนุนก็ไปติดตาม ค่ะเอา
เขามีเพจขายต้นไม้นะอะบอก เพจเขาก็แล้วกันจะได้โปรโมทร้านให้เขาด้วย เพจของร้านขายต้นไม้นะคะ Tree House underscore by เบนพลอย จบนะพลอยคือแฟนเขา ก็คืออ่า อ่า อืม โอเค เป็นพลอยเขามีแฟนแล้วนะ ตัดใจได้แล้วนะ จ้า ตัดใจจากต้นไม้ยังไม่ได้ เดี๋ยวเขา ไปดูต้นไม เออเอา มาให้ดูน่ารักน่ารักแล้ว ค่ะ โอเคโอเค้ อะ